จะบอกว่าเห็นข่าวนี้แล้วก็อึ้งไปเหมือนกันนะ
กรณีที่คุณโจจีรายุทธ์ค่ะหรือว่าคุณโจนูโวเนี่ย
เข้าไปคอมเมนต์คนคนหนึ่งนะคะ
แฟนคลับด้วยข้อความที่ค่อนข้างแรงทีเดียว
คือมีแฟนคลับคนนึงค่ะเขาเข้ามาคอมเมนต์เชิงตัดพ้อถึงความเดือดร้อนที่มีกับไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยนะ
ทำงานก็ไม่ได้ขายของก็ไม่ออก
คนรากย่าจะตายหมู่กันหมดมาตรการเยียวยาไม่ยุติธรรม
เงินที่มีก็จะหมดจะได้ฆ่าตัวตายหนีหนี้กันแน่

มันเป็นเรื่องของช่วยตัวเองต้องช่วยตัวเอง
ธรรมชาติจะคัดสรรผู้ที่อยู่รอดสำหรับประเทศกำลังพัฒนา

งานนี้ค่ะก็ทำให้พี่โจนะคะโดนจวกยับสิคะนะ

ว่าพี่โจจะสื่อถึงอะไรกันแน่นะคะ

ค่อนข้างเป็นแนวโจมตีด้วยอะไรอย่างนี้
กลายเป็นประเด็นดราม่าไปเลยเนาะ
เพราะว่าจริงแล้วเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่า

มันก็จะมีความคิดเห็นที่มันแตกต่างกันออกไป

เพราะยังไงเราก็ต้องสู้ไปด้วยกันนะคะคุณผู้ชม